มาติดตามความเข้มข้นของการเมืองนะครับ
ไม่แน่ใจว่าศุกร์ที่สี่สิงหาคม
จะได้โหวตเลือกนายกกันหรือไม่

เพราะมันมีคำว่าแต่มันมีเงื่อนไขนะฮะ
เรื่องนี้อาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภา
แล้วก็ประธานสภาพผู้แทนรัศดรออกมาพูดถึงนะครับ
ว่านี่ถ้าสารรัฐธรรมนูล
นัดพิจารณาวันที่ สาม สิงหา
คม วันพระสบดีนะครับ
ต้องดูนะฮะสองทางของสารรัฐธรรมนูล
ก็คือ หนึ่ง สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องไว้พิจารณา
กับแนวทางที่สองที่สามรัฐธรรมนูล

รับคำร้องไว้พิจารณา
แต่ไม่จำเป็นต้องชะลอการโหวต
เลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน

คือไม่รับคำร้องเลยนะฮะก็ต้องดูนะฮะว่าแนวทางไหนนะครับ
คืออาจารย์วันนอบอกว่าถ้านะศาลไม่รับคำร้องหรือศาลรับคำร้อง
แต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตเลือกนายกออกไปก่อนเนี่ย
ก็จะเปิดรัฐสภาวันที่ สี่ สิงหาคมเลย

ครับ เออนะครับนี่เป็นแนวทางนี้
แต่ถ้าเราไม่ได้โหวตนายกวันที่ สี่ สิงหาคม
ถามว่ามีวาระอื่นที่ต้องพิจารณาไหมก็มีนะ
ที่มีผู้ร้องให้แก้ไขนะครับ

หรือว่าแผ่นดินแม่ของนายทักษิณชินวัฒน์ด้วยนะครับ
ถ้าหากว่า ศาลไม่รับคำร้อง เราก็พิจารณาวาระแรกได้

ถ้าศาล รับคำร้องแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไร
อย่างน้อยเราก็จะพิจารณาวาระสองก่อน
คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอไป หารือกับผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อจะว่า จะออกวาระการประชุมรัฐสภา
เพื่อประชุมวันที่สี่ได้หรือไม่อย่างไร

ถ้าเห็นว่าจำเป็นและสามารถประชุมวันที่สี่ได้
เราจะมารอออกวาระในวันที่สามคงไม่ทัน
การที่คุณทักษิณจะกลับประเทศไทย
จะมีผลเรื่องเกี่ยวกับการโหวตนายก ไม่เกี่ยวเลยครับ

คุณผู้ชมก็ต้องจับตาดูว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
จะรับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้อดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูล
อย่างอาจารย์จรัญ ภักดีธนา กุลท่านอาจารย์จรัญนะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นการชี้ให้เห็นหรือเปล่า
ว่ามันอยู่นอกเขตอำนาจของสารรัฐธรรมนุนนะ
ควรจะต้องเป็นรัฐสภานี่แหละที่จัดการเรื่องนี้กันเอง
เอาง่ายคือมันเป็นเรื่องของนายสะพ้ายต้องไปคุยกันเอง
นะครับแต่ความคิดความเห็นก็เป็นสองทางนะ
วิชาการอดีตตุลาการศาลนะฮะ
นายสิทธาธิวารีแก่นำพักไทยสร้างไทยเสนอให้ใช้เสียง
มากของสภาในการแก้ไขกฎหมายคืนความเป็นธรรมให้กับนายทักษิณนะครับ โดยอาจารย์วันนอร์บอกว่าเป็นกรณีไม่เกี่ยวกับสภา เพราะสภาเนี่ยทำหน้าที่นิติบัญญัตินะฮะ
แต่ว่านายทักษิณก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดา

การจะแก้เรื่องกฎหมายกระบวนการพิจารณาเรื่องกฎหมาย
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้อำนาจของสภานะ
เห็นหน้าคุณทักษิณก็ต้องพูดถึงการกลับบ้านของคุณทักษิณนะ